มาดูที่เรื่องของหมูกันหน่อยรับตรุษจีน
แต่ทำไมหมูเจ้านี้เขาขายได้เพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้น
เฮ้ยมันสวนทางกับสภาวะราคาหมูในตลาดจังเลย
แต่ว่ามันเป็นความร่วมมือร่วมใจกันของพื้นที่กับภาคเอกชนคุณผู้ชม

หมูรำพึงผู้จำหน่ายหมูสดไก่สดเขาร่วมกับเพจสายใหม่ต้องรอดในพื้นที่นั่นแหละฮะ
จัดโปรโมชั่นขายหมูเนื้อแดงกับหมูสามชั้นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ก่อนหน้านี้ควักกันเกือบสามร้อยกว่าจะได้หมูสักกิโลหนึ่งนะฮะ
ทางร้านบอกว่าก็ยอมขาดทุนไม่เป็นไรหรอก
ทุนสักนิดสักหน่อยแล้วกันเพื่อให้ชาวสายไหมได้ซื้อหมูราคาถูกกว่าท้องตลาด
เป็นการคืนทุนคืนกำไรลดค่าคลองชีพให้กับชาวพื้นที่ด้วยกัน
ทางร้านก็เลยจะขายไปถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้
คาดว่าตลอดแคมเปญนี้สามารถขายหมูให้กับพี่น้องประชาชนได้ไม่ต่ำกว่าวันละ

โอ้เยอะคนที่ได้ยินได้ฟังข่าวนี้อาจจะมีการขับรถ
แต่วันนี้ไปซื้อหมูราคาถูกมากินกันนะฮะ
ส่วนตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ท่านผู้ว่ากำแพงเพชรคุณชาวลิศแสงอุทัยลงพื้นที่เลย
ไหนขอดูซิขายหมูกันเท่าไหร่ในตลาดนี้
หมูเนื้อแดงตอนนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หมูสามชั้นสันนอกสันในสันคอหมูหมูบดกิโลกรัมละสองร้อยบาท
ส่วนหัวหมูกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนจะปรับลดลงมาบ้างแล้วนะครับ
ขณะที่ผู้ว่ากำแพงเพชรหน่อยไปดูกันหน่อยเดินไปแจกคูปองส่วนลดให้กับพี่น้องประชาชน
เอาไปซื้อหมูครับใบละสี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัม
แจกคนละสองใบจะแจกไปถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้
แต่ละคนต้องลงชื่อเอาไว้ที่จุดที่เขาให้ลงทะเบียน
เพื่อป้องกันการไปซื้อซ้ำซ้อนกันหลังรับคูปองไปแล้วก็ไปซื้อหมูได้ตามเคียงต่าง
อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาของคนในพื้นที่ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดกับเรื่องของหมูแพงนะครับ